ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะกับรายการตัวแม่มาแล้วนะคะ
เห็นชีวิตรักดีกำลังจะแต่งงานแบบนี้นะคะ
แต่บอกเลยว่าก่อนหน้านี้รักพังสุดค่ะ
โดนทั้งซ้อมนะคะแถมยังโดนหลอก
ผู้ชายคนนั้นจะเป็นใครนะคะแล้วเธอเนี่ยผ่านช่วงเลวร้ายของชีวิตมาได้ยังไง
อย่าลืมติดตามเด็ดขาดเลยในรายการตัวแม่มาแล้วค่ะ

ใช่ค่ะวันนี้เรื่องนี้ต้องขยายมีนะมีหญิงแย้มา
มานั่งเมาส์มอยกันเรื่องการทำศัลยกรรมตั้งแต่หน้ายันเลย
ตัวแม่มาแล้ว
ก็เราเลยอยากจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าก่อนจะดังเนี่ยฉันหนักกว่านี้เยอะ
ไหมอยู่วงการมานะใบเตยคบดีเจแมน

แสดงว่าเขาฝังใจแล้วต้องรักเดียวใจเดียว